ชัยเนี่ยนะที่แบบว่าจะมีการส่งมาชิงโชคกับไทยรัฐเนี่ยนะ

ห้าม ห้ามเชียร์ซ้ำกับ ทีม พี่เจี๊ยบ อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
กว่าจะไปถึงแมทสุดท้ายพี่หนุ่ม
ก็ไม่รู้ว่าไอ้เจี๊ยบ คุณต้อง เชียร์ทีมไหน

หลายคนนะบางที การีบ้านการีเมืองนะไอ้เจี๊ยบเนี่ย

พี่เจี๊ยบอย่าบอกว่าเชียร์อาเจนติน่านะ

เขามาบอกว่าพี่เป็นคนเชียร์
เอาเหรอเห็นไหมเนี่ยต้องมีทักเลยอะ
เจนจากอู้ คนเชียร์อาร์เจนตินาเยอะมากนะเมื่อคืนทุกคนแบบตกใจเลยอะ สามสิบกว่านัดที่ไม่ได้แพ้กันเมื่อ
น้องถึงขั้นซาอุเขาประกาศเป็นวันหยุดหรือน้องวันดีใจเฉลิม
เชียร์หรือเปล่าพี่เจี๊ยบ ไม่รู้เหมือนกันแต่เจี๊ยบตัวแรกบอกอะไร กาตาร์ไง กาตาร์กับกับเอลกวาดอร์ ค่ะ กาตาร์ แพ้เลย กาตาร์กับเอลกวาดอร์ เอลกวาดอร์เอลกวาดอร์มัน หนูยังไม่ได้คิดอะไรกับพี่พูดแบบเอกวาดอร์ หนูเงียบไปใช่ไหม ก็เห็นเห็น เห็นแล้วแม่ อย่างเงี้ยพี่ก็พี่ก็
ไม่รู้ นี่นี่รอรับเลย นี่รอ พี่มดไม่รู้เรื่องเลยดู ไม่รู้เรื่อง แม่ต้องดูบอล
ด้วยอะ สนุกนะ จะไปดูบอลได้ไงดูขากางเกงไง อีบ้า จะไปดูบอลเนี่ยดูไม่เป็น ขาเหมือนกางเกงเหมือนมุ้งอะ วันนี้รองเท้าสูงมากนะพี่ไปไหน
มาเนี่ยรองเท้าส้นสูงเลย แต่กลับไปสู่
ยุคดิสโก้แล้วอะตอนนี้ เป็นดิสโก้แล้ว ใช่ตอนนี้ก็ใส่กันอย่างนี้กันแล้ว

ไหมแล้วก็ขาบานๆแล้วก็เต้นแบบ อย่างเงี้ยนะ อ่า สูง อ๋อ นั่นแหละ แม่ก็เต้นไม่เป็น ส่งเข้า

กันนะคะ ห้าล้านเลยนะ แทงสวนอีเจี๊ยบเรียบด่วนเท่านั้นเชื่อพี่ ยิ่งมีสิทธิ์มาก ข่าวใส่ไข่